อีกหนึ่งเรื่องไปดูคลิปเหตุการณ์กันดีกว่า
เหตุการณ์ที่มีการไล่ฟันกันใต้ทางด่วนนะคะบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
งานนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาถูกคู่อริในสถาบันเดียวกันไล่ฟัน
ต้องเย็บหน้ากว่า หนึ่งร้อย เข็มเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยนางขวัญใจนันทรัฐอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นมารดาของนายเพชรอายุ สิบหก ปี
เด็กชายที่สวมเสื้อสีส้มที่กำลังคร่อมจักรยานยนต์เนี่ย
เล่าว่าวันเกิดเหตุขณะลูกชายเสร็จสิ้น
จากเรียนที่โรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งย่านอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะมากับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็จอดรอเพื่อนผู้หญิงบริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
จู่ๆเป็นแก๊งเสื้อส้มมาด้วยกันใช่ไหมคะ
ถูกวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสวมชุดสถานศึกษาเดียวกัน
ขี่จักรยานยนต์ตามมาใช้มีดฟันแล้วก็ใช้เท้าถีบลงจากรถค่ะ
ส่งผลให้ต้องวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เหตุการณ์นี้นะคะส่งผลให้นายเพชรถูกกลุ่มวัยรุ่น
ใช้มีดฟันเข้าที่บริเวณใบหน้ามือแล้วก็แขนค่ะ

เป็นจำนวนกว่าหลายร้อยเข็มโดยเฉพาะบริเวณใบหน้า
ขณะนี้เนี่ยยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีคู่อริมาก่อน

เบื้องต้นยังไม่ทราบแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจสถานีตำรวจนครบานดินแดงก็
อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนพยานแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
เพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ลงมือก่อเหตุต่อไปค่ะ

นักเรียนนักเลงต่างสถาบันกันอะไรแบบนี้

ริมถนนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่สนใจ

อย่าลืมนะคะตอนนี้กฎหมายเขาออกมาเด็ดขาดแล้ว
พ่อแม่โดนด้วย สถาบันก็โดนด้วยใช่
รักสถาบันมากยิ่งต้องอย่าทำ

เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องนะคะ
ก็รักษาตัวแล้วก็หายไวเดี๋ยวเรื่องนี้ตามต่อแน่นอนค่ะ